แรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หลายคนสงสัยเหลือเกิน
หลายคนเลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งคู่ในครั้งนี้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่านาทีนี้บอกเลยว่ากองเชียร์ของคู่รักหน้าเด็กหนุ่มสอนรามและนิโคเทริโอ
ต้องเป่าปากฟูแล้วก็ถอนหายใจไปตามกันได้เลยนะคะ
ล่าสุดทางฝั่งของสาวนิโคแล้วก็หนุ่มสอนรามเนี่ยเขาได้พร้อมใจกันโพสต์ภาพจับมือประสานกันเหนียวแน่น
ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนมากนะคะนะครับ
จะเอาชนะอุปสรรคเพื่อให้ถึงจุดหมาย
งานนี้แฟนก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีพร้อมกับให้กำลังใจทั้งคู่
จับมือกันก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างไปให้ถึงฝั่งฝันด้วยกันให้ได้นั่นเองนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้หลังจากที่คุณนิโคเทริโอนะคะ
ได้มีการโพสต์รูปภาพสีดำลงในอินสตาแกรมหลายคนก็เกิดความสงสัย
แล้วก็ได้เข้ามาโพสต์ข้อความถามใต้ภาพลามไปถึงของคุณหนุ่มสอนราม
และก็ยังมีการโพสต์คำถามไปถึงคุณหนุ่มสอนรามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
และอีกไม่นานค่ะคุณนิโคเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปภาพคู่กับคุณแม่ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณแฟนคลับของนิโค
และขอบคุณแฟนคลับของสอนรามแล้วพอมาถึงวันนี้ก็ได้มีการโพสต์รูปภาพจับมือกันเหนียวแน่น
แสดงว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ยน่าจะบอกเป็นในแล้วล่ะว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยโอเคแฮปปี้ดีอยู่ถูกไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาเห็นอย่างนี้แล้วแฟนๆก็โล่งใจนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ทั้งคู่จับมือกันนะคะแล้วก็ลงในโซเชียลให้เราได้มั่นใจเรียบร้อยแล้วว่าเออความสัมพันธ์ นั้นดีเหมือนเดิมนะคะถูก ต้อง
จะเป็นยังไงไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไรก็ไม่อย่างรู้ได้แต่ว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด
ปัจจุบันนี้ทั้งคู่จับมือกันเหนียวแน่นหนึบแล้วแฟนคลับสบายใจหายห่วงได้เลย